ลงไปเอาเรื่องเอาราวกันกลางถนนนะฮะ

คือความจริงตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงกลาง

เหมือนกับจักรยานยนต์เขาขี่มาเนี่ย

จักรยานยนต์เขาขี่มาแล้วเขาก็มาจอด

เดี๋ยวถ้ามีภาพนั้นเดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะ

เขาอาจจะไปเจออะไรกันมาก่อนคู่นี้นะ

เหมือนกับเป็นที่ยูเทิร์นด้วย

ขับตามมาแล้วมาจอด นะฮะ

จอดแล้วคนขับรถกระบะลงมา

ใส่เลย

ไม่หยุดเลยฮะ

ก็วิ่งหนีข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่ง

นี่เห็นไหมฮะ นี่โอ้โหนี่เห็นไหม

เขาหนีเขาถอยอย่างเดียวเลย

ก็เป็นคลิปจากคนที่เขาอยู่แถวนั้นนั่นแหละ อ่า ค่ะ

แต่เห็นมีคนไล่ต่อยกันไล่ทำร้ายกัน

คนที่ถ่ายคลิปที่เป็นรายเดอร์เป็นพลเมืองดี
เขาบอกเขาก็ถ่ายไว้ด้วยเป็นหลักฐานใช่ไหม

ริมถนนรายเดอร์

แต่คนขับกระบะวีโก้ก็ตามเขา
ไป นี่นะฮะ
ก่อนที่จะมีคนมาห้ามกันแต่ว่าทิ้งท้าย
คือเอาด้ามไม้กวาดไปฟาด
เขาก่อนนะค่ะด้ามไม้กวาด
จะเป็นของเจ้าหน้าที่ที่เขาวางเอาไว้อะนะ
แถวทางเท้าเนี่ยไปฟาดเขาก่อน

คุณปิยชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไป

เราได้เจอกับหนุ่มรายเดอร์คนนี้นะครับผู้ชายคนนี้อายุสามสิบหกปีนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเก้าโมงเช้าขี่จักรยานยนต์ ไปสั่งอาหารให้ลูกค้า
เป็นพวกสเต็กกับกาแฟนะ พอได้อาหารแล้วก็กำลังจะขี่ไปส่งให้ลูกค้า
เขาบอกว่าระหว่างทางเนี่ยรถกระบะของคู่กรณีคันนี้
เขาไปเจอเนี่ยคือกำลังขับคล่อมสองเลนอยู่ อยู่ฝั่งซ้าย
แล้วก็ปาดหน้าจักรยานยนต์ของเขาเปลี่ยนเข้าเลนขวาอย่างกระทันหัน
เขาก็เลยบีบแตรฮะ บีบแตรนะฮะ แต่คนขับกระบะเนี่ยไม่พอใจเปิดกระจกรถ
ด่าเขาด้วยถ้อยคำหยาบคาย รายเดอร์คนนี้นี่เจ็บนี่เห็นไหม
เขาบอกว่าเขาก็เลยด่าตอบกลับไป หนึ่งครั้ง นะ
แล้วก็ขี่จักรยานยนต์ไปต่อเพราะว่าต้องรีบไปส่งอาหารให้กับลูกค้า
ไม่ได้สังเกตว่ากระบะคันนี้ขับตามมานะฮะ ขณะเดียวกันนะครับ
พอมาถึงตรงนี้เป็นจุดกลับรถช่วงซอยเพชรเกษมสี่สิบหกทับหนึ่ง
อยาก เป็นเสาหลักของครอบครัว ผมป่วย ขึ้นมา ใครจะมารับผิด ชอบผม กระบะคันนี้ขับตามมาทันแล้วก็ มีการจอดแล้วก็ลงมาชกต่อยกัน
แต่ผมยังไม่แน่ใจว่าตอนต้นเนี่ยเหมือนกับเขาไปจอดอยู่ก่อน
เหมือนกับเขาจอดเพื่อจะลงไปดูของหรือดูรถอะไรของเขา
รายเดอร์นะก็เลยไม่รู้ว่ายังไงก็กระบะก็เลยตามมาทัน
แล้วก็มีเรื่องมีราวขึ้นมา ซึ่งคุณจิรพัฒน์เนี่ยนะฮะ
รายเดอร์คนนี้เนี่ยเนี่ยตรงนี้เห็นไหม เหมือนเขาจอดเพื่อจะมา ดูของหรือดูรถ
อะไรสักอย่างใช่ไหมด้วยค่ะ กระบะก็เลยตามมาทันแล้วก็มาจอด
คือรายเดอร์คนนี้บอกว่าตั้งแต่ขี่รถรับส่งอาหารมาห้าปี
เขาไม่เจอเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้เลยเหตุการณ์ที่เจอเมื่อวานนี้ทำให้เขาไปส่งอาหารให้กับลูกค้าไม่ทัน
เขาต้องไปซื้ออาหารให้ลูกค้าอีกรอบนึงแล้วก็จ่ายเงินเอง ได้แค่ค่าส่งห้าสิบเอ็ดบาท เรามองว่าคุณยิ่งมาทำอย่างนี้มันยิ่งไม่เหมาะสมอย่างผมเป็นเสาหลักของครอบครัวผมเป็นอะไรขึ้นมาใครจะรับผิดชอบผม แล้วยิ่งท้องถนนคุณมาใจร้อนขับรถแบบนี้
แต่เราถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานไว้ดีกว่า

เจ้าของเพจกฎหมายง่าย

มาแนะนำทางข้อกฎหมายนะ
บอกว่าเรื่องนี้ก็เข้าข่ายเรื่องทำร้ายร่างกายนั่นแหละ
นะครับตำรวจกำลังตามตัว
ผู้ชายคนขับรถกระบะคันนั้นอยู่นะครับ

ตรวจสอบไปแล้วเนี่ยกระบะคันนั้น

ของผู้ก่อเหตุเป็นผู้ครอบครองนะครับ

ผู้ก่อเหตุอยู่แถวหนองแข็ม

เหตุการณ์เกิดขึ้นปากซอยเพชรเกษมสี่สิบหกทับหนึ่ง

เอายังไงลองไปหาตำรวจเขาหน่อยนะ ค่ะ

ก็ลองบอกมาว่าเออก่อนหน้านี้ผมเจอแบบนั้นแบบนี้